ปลายฝนต้นหนาวก็อยากจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว
วันนี้เรานำมาสองที่สองจังหวัด
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตากกันก่อนนะครับ
เอาจริงเป็นที่รู้กันในหมู่นักท่องเที่ยว
ที่ชอบสัมผัสอากาศหนาวที่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากไปกันที่ที่เนี่ยปลายฝนต้นหนาวดีนะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วเดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศเพราะมีนักท่องใช่ โอ้โฮ
อันนี้เป็นสถานที่ยอดฮิตเลยกับทะเลหมอกอุ่มผัง
อีกทั้งทะเลหมอกยามเช้าที่นี่มีให้ชมมากมายหลายจุดไล่กันไป
อย่างเช่นที่หลักกิโลเมตรที่สิบสามเป็นทะเลหมอกสามร้อยหกสิบองศา

ไม่ต้องหมุนแรงนะคะเดี๋ยวเวียนหัว
ค่อยหมุนเดี๋ยวจะตกขาขึ้นไป
และยังมีอีกที่คือทะเลหมอกดอยผาหมี
มีหลายจุดหลายที่ให้ไปสังเกตการณ์กัน
ไปถามท่านผู้อำนวยการ ท่องเที่ยวไทยสำนักงานตาก
ก็คือคุณธมนต์วันเจริญวงพิสิทธิ์
ท่านบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นลองวิกเอ็นใช่ไหม

คนเขาเดินทางมาเที่ยวกันเยอะได้ดูทะเลหมอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวจริง

มีโอกาสลองไปกันดูเนาะน้องใบตองเนาะคุณชิสานะ
ไปเที่ยวชมกันแบบธรรมชาติสุดเลย
ไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคุณรู้ไหมว่าแม่น้ำสองสี
ไม่ได้มีแค่อุบลราชธานีเท่านั้น

แต่ที่นี่นครสวรรค์ค่ะเขามีจุดชมวิวอันซีนแม่น้ำสองสีด้วย

เห็นภาพไหมเห็นภาพนะนี่ค่ะอยู่กันที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่าที่นี่คือจุดชมแม่น้ำสองสีอีกหนึ่งจุดที่ชื่อว่าภาสาร
และเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งแม่น้ำสองสีจุดเนี้ยค่ะ ครับ
เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาจุดบรรจบของแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน
ที่ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ตรงนี้
แม่น้ำน่านเนี่ยจะมีสีค่อนข้างแดงส่วนแม่น้ำปิงจะเป็นสีเขียวเข้ม
ก็เลยทำให้เห็นเป็นสองสีนะคะแม่น้ำของจุดชมวิวแห่งนี้ก็จะเป็นสองสีแบบชัดเจนแบบนี้
ทำสะพานข้ามแล้วเป็น อุทยาน สวยมากเนาะ เนาะ เนาะเนาะ สวยมาก แล้วคุณ ดูมุมนี้ถ่ายรูปสวย มากเลยนะ
ปัจจุบันนะคะทางเทศบาลนครสวรรค์เขาสร้างอาคารพาสารอันนี้เป็นสัญลักษณ์